เขาเรียกว่าทำให้เรามีความสุขมากขึ้น
เปลี่ยนลุคตัวเองออกมาแต่งผงแต่งผีกันบ้าง

งานนี้แฟนสาวคนสวยน้องแอนนี่ถึงกับอุทาน
เพราะไม่คิดว่าหนุ่มก๊อฟจะบ้าพลังขนาดนี้
ส่วนทริปเที่ยวทะเลค่ะที่ชวนน้องชายอย่างไม้พิรัตน์ไปด้วย
คือหนุ่มก๊อฟบอกว่าอยากจะให้น้องได้ผ่อนคลายบ้าง
ซึ่งรอบนี้นะคะก็ได้พาน้องแม็กซ์เวลไปด้วย
พี่ชายเห็นก็ดีใจที่หนุ่มไม้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง
ส่วนคดีความค่ะตอนนี้หนุ่มไม้ถอนฟ้องซาร่าหมดแล้วนะคะ
แต่จะได้เจอลูกอีกตอนไหนอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลอีกทีนึง
แต่ที่แน่หนุ่มก๊อฟซื้อนาฬิกาโทรศัพท์
แม็กซ์เวลโทรหาพ่อไม้ตอนที่คิดถึงค่ะ

เขาแบบไม่คิดว่าเราจะไปทำอะครับ
ก็มีก็ได้เจอหลานด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ

หลานเป็นคนที่ไม่ตกใจหัวกับสุดแล้ว
โอ้ยสนมากครับดีมากครับก็สนุก
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาคุยกันว่ายังไงบ้างในเชิงรายละเอียดลึกในดีเทลอะไรอย่างนี้
อาจจะต้อง อาจจะต้องเป็นเรื่องของทางศาลด้วยแล้วก็ให้เขาตกลงกันด้วยครับ
ก็ดีใจที่แบบเอออย่างน้อยถ้าแบบยังไม่ได้เจอกันอย่างน้อยก็ยังมีการสื่อสารกันอยู่
ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นเหมือนดิฉันไหมเพลินกับสีผมหนุ่มก๊อฟมากเลยเลยไม่ค่อย ได้ฟังเสียงสัมภาษณ์เท่าไหร่นะก็แต่ง ได้เหมือนอยู่นะ ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะไม่ว่าจะทำสีไหนทรงไหนก๊อฟเอาอยู่ตลอดนะคะและที่สำคัญแฟนก๊อฟก็สวยมากๆด้วยนะคะ